คุณผู้ชมค่ะคนในวงการบันเทิงนะ
นอกจากจะหน้าตาดีรูปลักษณ์ภายนอกดีแล้วนะคะ
ความสามารถก็ต้องตีด้วยเช่นกัน

ไผ่พงศธรก็เอาด้วยเหมือนกันค่ะ

นี่ไปเจิมที่หน้าผากสักหน่อยค่ะ

ไผ่พงศธรนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
ไปทำพิธีมาเมื่อวันก่อนกับการเจิมหน้าผาก

เป็นการเบิกเนธค่ะแล้วก็เสริมบารมีงานการให้มันปัง
พี่ไผ่บอกกับบันเทิงไทยรัฐนะคะเป็นสิ่งที่ทำแล้วพี่รู้สึกสบายใจ

เป็นสิ่งที่ยึดเหนียวทางจิตใจนะคะให้พลังในการต่อสู้กับทุกสิ่ง
พร้อมกับบอกว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้นะ
แต่ก็จะเป็นความเชื่อในเรื่องของสายธรรมะซะมากกว่า
เช่นให้พระครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือ
จับหัวเคาะหัวเป่ากะหม่อมนะคะลงคาถา

แต่ถามว่าเคยลงหน้าทองทั้งหน้าหรือเปล่า
หรือว่าศักษาลายมืออะไรแบบนี้ค่ะ
พี่ไผ่บอกว่าอุ๊ยอันนั้นพี่ยังไม่เคยทำนะ

ค่ะ หนดไว้ ให้อา

ถ้าเกิดเราเคยทำอะไรไว้ผลที่มันเกิดในชาติเนี่ย

แต่ถามว่าเราทำไมถึงต้องไปทำสิ่งนี้เพราะว่า

แล้วก็เชื่อเรื่องกรรมว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
เรามีความสุขในการที่เราได้ไปได้รับสิ่งเหล่านั้น
แล้วก็พอได้ทำมันก็รู้สึกมันก็ชื่นใจอะ

บวกกับสิ่งที่เราทำคือเราทำความดีอยู่แล้ว ค่ะ

มันก็เป็นอีกแรงผลักดันหนึ่ง

ที่ทำให้เราเชื่อว่าเออหนทางข้างหน้ามันก็น่าจะสำเร็จนะ
มันน่าจะอย่างนี้นะอะไรเงี้ยครับค่ะ
เอาไปเจิมหน้าผากเพื่อกำลังใจนะคะ
แต่ใดคือทำดีย่อมได้ดีจ้